มาดูเรื่องนี้ค่ะแชร์คลิปกันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
มีคนขับรถบรรทุกคนนึงเขาบอกว่า
อยู่ดีมีผู้ชายแต่งตัวคล้ายตำรวจ
บอกว่าจะแจ้งข้อหาเขาเพราะเขาเนี่ยแต่งตัวไม่สุภาพ
แต่เขาบอกว่ากำลังป้อนยาให้ลูกอยู่ลูกไม่สบาย
แต่คนที่แต่งกายคล้ายตำรวจกลุ่มนี้ก็ไม่เชื่อไปดูคลิปค่ะ

เจ้าของไปลงเนี่ย
ถ้าฟังจากคลิปท้ายนี่ก็คือ

เขาบอกว่าเนี่ยลูกไม่สบายกำลังป้อนยาลูก
อยู่ดีดีพี่ตำรวจวงเล็บหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม
เคาะรถแล้วก็เปิดประตูรถเลยมาหาว่าเรากำลังซ่อนอะไรอยู่
อืมก็บอกเขาไปแล้วว่าป้อนยาลูกอยู่ลูกไม่สบาย
แต่ก็ไม่จบมาหาเรื่องจะแจ้งข้อหา
ทั้งทั้งที่เราจอดอยู่ในปั๊มตำรวจมีสิทธิ์ทำแบบนี้ได้เหรอ
อ้างว่าเราแต่งตัวไม่สุภาพให้ภาพเล่าเรื่องละกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันติดถนนสายเอเชียมหาราชเมื่อวานนี้
อันนี้เป็นข้อความตามคลิปนี้นะคะที่เขาโพสต์เอาไว้
แถวอายุทยา คนไปแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
เราก็เลยส่งนักข่าวไปคุยกับคนโพสต์ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้น
จอดรถอยู่ในปั๊มน้ำมัน พักรถ เขาเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์
มีกลุ่มผู้ชายแต่งตัวคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบอะค่ะ
มากันเป็นสิบคนมาเคาะกระจกรถแล้วบอกให้ลงมา
แล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งข้อหาทั้งทั้งที่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ตกใจเหมือนกันจะมาแจ้งข้อหาอะไรเขา ซึ่งจะพยายามให้ตรวจฉี่ให้ค้นรถ
คนที่แต่งตัวคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบกลุ่มนี้ก็ไม่ยอมทำแต่บอกว่าจะแจ้งข้อหาที่แต่งตัวไม่สุภาพ
แล้วก็พูดไปเรื่อยข้อหานู้นข้อหานี้ค่ะคุยอยู่เป็นประมาณชั่วโมงนึงเลยนะ
เธอก็เลยบอกให้แฟนนุ่มขึ้นรถไปไม่คุยด้วยแล้วแต่ชายกลุ่มเนี้ยเขาก็เลยอะ
คุยกันเสร็จแยกย้ายกันไปเธอบอกว่าเธอกลัวนะคะ
ไม่รู้ว่าผู้ชายกลุ่มนี้เป็นตำรวจหรือไม่ตำรวจอะแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเพราะเธอก็ไม่รู้ว่าเออตำรวจหรือเปล่า
หรือถ้าเป็นตำรวจก็มีทั้งตำรวจดีและไม่ดีก็กลัวว่าจะถูกกลั่นแกล้ง
คลิปนี้ก็จะได้เป็นหลักฐานทีนี้เธอก็เลยโพสต์ในโลกออนไลน์
เพราะอยากจะให้สังคมระมัดระวังแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้กับคนอื่น
เดี๋ยวจอดให้ลูกกินยานะเออลูกตื่นแล้วก็เลยจอดให้ลูกกินยาในปั๊มนั่นแหละ
เข้าปั๊มเชลจอดก็เห็นนะว่ามีตำรวจนั่งอยู่คนนึง
แล้วต้นก็บอกแฟนก็บอกตำรวจอยู่คนนึงบอกอืมช่างมันสิ
เขาก็ลงไปฉี่มั้งแล้วเขาก็ขึ้นมาเขาบอกจับลูกให้หน่อย ป้อนยา
ก็จับลูกอยู่ก็ก้มมาจับลูกหนูก็ป้อนยาอยู่
พอดีพี่ตำรวจคนที่นั่งอยู่แหละเขาก็รีบเดินมาแล้วเขาก็มาขอรถปึ้งปึ้งปึ้ง
เขาก็เปิดออกเขาบอกว่าเฮ้ยมึงทำหาอะไรกันซ่อนอะไรกัน
บอกเปล่าครับแฟนก็บอกว่าเปล่าครับผมป้อนยาลูกอยู่
ตอนที่หนูลงไปเขาบอกว่าเราเราหลบด่านเรามีความผิด
เขาจะจับรถแต่ง เราใส่กระจกหนูบอกอ่าจับสิจับรถแต่ง
พี่ก็เขียนใบสั่งมา เขาบอกว่าเขาก็หันไปเขาบอกว่า
แต่งพี่มีผู้ชายคนนึงที่อ้วนขาวเขาใส่รองเท้าแตะ
เขาบอกว่าขับรถป้ายเหลืองใส่รองเท้าแตะได้ไง
แต่งตัวไม่เรียบร้อย แต่เขาก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยหรอก
ซักนู่นซักนี่เขาบอกข้อหานู้นข้อหานี้เหมือนให้เราผิดอะ
ให้เรากลัวเราก็บอกว่าเออพี่จะเขียนใบสั่งพี่ก็เขียนเลย
หนูก็เพราะนั่นลูกร้องหนูก็ลุกขึ้นไปนอน
แล้วก็พอลูกหลาบก็ลงมาอีกทีนึงเขาก็ยังไม่เลิก
ก็เลยบอกว่าพี่จะทำอะไรเขียนใบสั่งก็เขียนเลย
อืมจะเอาอะไรเขาบอกไม่เอา
บอกก็ไปสิเขาก็ยังล้อมอยู่นั่นแหละ

เจตนาที่ถ่ายคลิปไว้นะคะ เพื่อว่าป้องกันตัวเอง
เพราะว่าตำรวจดีไม่ดีก็มีบางทีเราอาจจะโดนยัดยาหรืออะไรอย่างนี้
บางทีคลิปวิดีโอมันก็ ป้องกันตัวเราได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ที่เผยแพร่ออกไปไม่ได้มีเจตนา
จะให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าเป็นการแจ้งเตือน
ให้คนในสังคมได้ระวังค่ะ ระวังไว้
จะได้ไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
ทีนี้ก็ต้องไปคุยกับทางตำรวจเขาด้วย

ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบกับสถานีตำรวจภูทร
ที่รับผิดชอบตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
เป็นพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรมหาราชจังหวัดนครนครศรีอยุธยา ก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ กับพันตำรวจเอกภูวดิตชนะคชพัฒน์รักษาราช
การแทนรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยา
ซึ่งก็บอกว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ก็ถามไปที่ผู้กำกับการสพมหาราชนะคะ
ก็รายงานว่าตามปกติทางสถานีตำรวจเขาตั้งด่าน
เป็นด่านตรวจบริเวณขาเข้ากรุงเทพ

เป็นการป้องกันปราบปรามเหตุอาทยากรรม
แล้วก็กวดขันตอนนี้ใกล้เลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาคม
ก็เลยตรวจขันเข้มงวดหน่อย

สกัดเส้นทางลำเลียงยาเสพติด
ก่อนหน้านี้เคยสกัดกั้นตรวจค้นได้ยาเสพติดถึงสามครั้ง
มีการจัดชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบ
ระเวนโดยรอบพื้นที่ค่ะเพื่อตรวจราให้ละเอียด
ก็เลยคาดว่านี่น่าจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับ
โดยเฉพาะจุดที่มีรถบรรทุกผ่านเยอะๆอะค่ะแล้วก็ตรงเนี้ย
รถบรรทุกผ่านเยอะจริงจริงแล้วมักจะหนีด่านอืม
จะทำผิดกฎหมายกันเช่นบรรทุกสิ่งของเกินที่กฎหมายกำหนด
หรือว่ามียาเสพติดอะไรแบบเนี้ยค่ะครับทีนี้ชุดสืบสวนเขาเห็นว่ารถบรรทุกคันนี้
คันเกิดเหตุคันนี้อยู่ดีก็เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน
ก่อนจะถึงด่านตรวจนิดเดียวเหมือนกับเอ๊ะเจอด่านแล้วเลี้ยวเข้าเลย
มันมีพิรุษ ที่ฝ่ายผู้หญิงเจ้าของคลิปเขาบอกว่าถูกหาว่าหนีด่าน
ใช่ตำรวจเขาบอกมันดูมีพิรุธไงก็เห็นด่านอยู่แล้วอีกนิดเดียว
แล้วเลี้ยวฟึ๊บเข้าปั๊มน้ำมันเลยอะค่ะ
ก็เลยเห็นว่ามีพิรุธก็เลยขอตรวจค้นแต่พอตรวจค้นแล้วไม่เจอสิ่งผิดปกติ
ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรก็ปล่อยไปตามเหตุอันสมควร
ไม่ได้มีเจตนาจะไปกลั่นแกล้ง แต่ตำรวจบอกว่าก็ยอมรับ
ว่าบางทีตำรวจพูดจากระโชกโหกหากไปบ้างอะไรแบบนี้
อาจจะทำให้ประชาชนไม่พอใจก็ยืนยันว่าตำรวจเขาปฏิบัติตามหน้าที่
ปฏิบัติตามยุทธวิธีไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุอืมคือในภาพมันก็ไม่มีอะไรรุนแรงหรอก
เพียงแต่ว่ามันก็มีจุดให้ติดใจสงสัยใช่แล้วฝ่ายผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิป
เขาก็บอกว่าถ้าเขาไม่ถ่ายคลิปเนี่ย อืมก็ไม่มีหลักฐาน
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาด้วยนะครับ